คุณผู้ชมจำได้ไหมที่เราเคยนำเสนอไปนะ
ว่าพบว่างูตัวหนึ่งมีหงอนเหมือนพญานาค

มีคลิปที่เขาแชร์กันไว้นะครับ
ปรากฏนี่เจ้างูตัวนี้
มันเจ็บไม่สบายคุณผู้ชมไม่สบาย

เอาไงดีตอนนี้ไม่รู้จะพาไปหาหมอที่ไหน
เจอแต่หมอที่รักษาหมาแมวสัตว์เลี้ยง
ยังไม่เจอหมอที่รักษางูเลย
ก็เลยไม่รู้จะเอาเจ้างูพญานาคตัวนี้ไปรักษาที่ไหนนะครับ
คือเรื่องนี้นะฮะได้รับการเปิดเผยจาก
พี่วีรพลรักเสมอวงรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุง
หรือว่าเขาเป็นแอดมินเพจอะไรคุณ
บ้านดุงอัปเดต พี่คนดังนะที่อุดรนะฮะ ใช่ค่ะ
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่เกาะคำชโนธวังนาคิน
ดินแดนพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
บอกว่าเจ้างูเขียวที่มีหงอนคล้ายเสียนพญานาคตัวนี้
ดูสิป่วยตอนนี้ผอมเลย
มันเจ็บปากใช่ไหม ผอมมากมันเจ็บปากนะฮะ

คนที่รับจะเอาไปดูแลเนี่ยบอกว่าโอ้โหผมก็จนใจแล้ว
ไม่รู้ผมจะเอางูไปรักษาที่ไหนนะครับ
ทีนี้นะฮะวันนี้พี่วีรพลนะฮะรักเสมอวงเนี่ยนะฮะ
จะติดต่อไปรักษาที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
และก็ถ้าไม่ได้นะครับจะหาที่รักษาต่อไป
จนกว่าจะหาที่รักษาได้นะฮะถ้าหากรักษาหายแล้วนะครับ
ก็จะนำไปคืนศาลศาลตายายที่เกาะคำชโนธอีกครั้งหนึ่งนะครับ

นี่แหละทีนี้มันมีความคืบหน้าไหม
เพราะอยากรู้อาการของงูเขียวตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่มีความคืบหน้าเพราะว่ายังหาการรักษาอยู่ให้คุณ

มีคนถ่ายคลิปไว้ว่าไปเจอที่คำชโนธแล้วเขาเหมือนเชื่องคนเลยคุณ
เขาเลื้อยไปเลื้อยมาตรงป้ายที่บอกเป็นสารปู่ย่าเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมอันนี้ต้องรอนะเขาเป็นเนื้อเยื่อปากอักเสบนะฮะ
ตอนนี้ถ้าจะรักษาจริงต้องมีการผ่าตัดเลยแหละ

เป็นโรคที่พบง่ายอาจจะเกิดจากความเครียดของงูนะคะ